เมื่อคืนนี้เนี่ยเขามีตำรวจไปลาดตะเวนที่เมืองมันดันเลนนะครับ
แล้วก็ไปเจอกับกลุ่มผู้ชุมนุมประท้วง
มีการยิงกราดกระสุนจริง
ใส่กันห้าสิบนัดเหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บหนึ่งราย
แล้วคลิปนี้ถูกโพสต์ในโลกโซเชียลด้วยนะครับ
คุณผู้ชมนะฮะนี่ก็เป็นคลิปวิดีโอที่มีการแชร์กันในทวิตเตอร์นะครับ
แล้วบอกว่าเป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่ทหารนั้นยกกำลังมาครับนะฮะ
ในการออกลาดตระเวนที่บริเวณเคหากรรมรถไฟในเมืองมันดาเลนะครับ
ในช่วงเวลาเข้าสู่เคอร์ฟิลล์คือสองทุ่มเป็นต้นไปของเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ
มีเสียงปืนดังขึ้นสนั่นทีเดียวครับมีบรรยายงานด้วยว่าพอตำรวจไปเจอผู้ชุมนุมที่ออกมาข้างนอก
ซึ่งเป็นการฝ่าฝืนมาตรการเคอร์ฟิลล์ห้ามออกจากเคหาสถานเนี่ยนะฮะ
เลยยิงกระสุนจริงใส่เกือบห้าสิบนัดใส่กลุ่มผู้ชุมนุมประท้วงไปครับคลิปเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะฮะ
แล้วมีผู้บาดเจ็บหนึ่งรายนะครับนะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานด้านสวัสดิการสังคมด้วย
ส่วนเมื่อวานเนี่ยสถานการณ์การประท้วงในเมียนมาเองก็ดำเนินการไปอย่างดูเดือดมากในหลายเมืองครับ
ทั้งกรุงเนปิดอร์มันดาเลนะครับแล้วก็ย่างกุ้งด้วย
นายทอมแอนดรูครับผู้รายงานพิเศษของข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาตินะฮะ
ออกแถลงการแสดงความวิตกกังวลกรณีที่มีการให้กองทัพเนี่ยส่งกำลังเข้าไปเสริมอีกจำนวนมากในย่างกุ้งแล้วก็อีกหลายเมืองของเมียนมาด้วยแล้วเกรงว่าหลังจากนี้จะมีการใช้กำลังปราบจราจนแล้วกลายเป็นเหตุการณ์นองเลือดครั้งใหญ่ของเมียนมาด้วยนะอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่คนทั่วโลกกำลังจับตามองไปที่เมียนมาอยู่ในขณะนี้นะครับ